คุณผู้ชมคดีที่ผมจะเล่าต่อไปเนี่ยนะมันเกิดขึ้นเมื่อสิบห้าปีที่แล้ว
แต่วันนี้วันนี้ตำรวจจับตัวได้ ค่ะ
คนร้ายที่เคยลวงน้องผู้หญิงอายุสิบสามปีเมื่อวันนั้น
กับอายุสิบหกปีไปกระทำอนาจารย์
กระทำอนาจารย์ไม่พอข่มขืนด้วยแล้วฆ่าน้องทั้งสองคน
วันนี้ผ่านไปสิบห้าปีจับได้ครับ
เอาตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพถูกญาติชาวบ้าน
ปีความแค้นในใจชาวบ้านไม่ได้ลดลงเลยฮะ
นี่แหละครับที่ผมบอกว่าสิบห้าปีความแค้นในใจของญาติและชาวบ้าน

ก็ฝ่าวงล้อมตำรวจเข้าไปสิครับ
คุณผู้ชมครับจะไปรุมประชาธรรมในเชิดศรีจูมอายุห้าสิบ
ผู้ต้องหาคดีกระทำอนาจารย์แล้วฆ่าน้องจูนนะครับ
น้องผู้หญิงอายุสิบสามปีแล้วข่มขืน
แล้วก็ฆ่านางสาวแนนอายุสิบหกปี
ซึ่งตอนนั้นเธอตั้งคันได้สี่เดือนเมื่อปีสองพัน
ระหว่างตำรวจภูทรจังหวัดเพชรบุรีกับตำรวจสพเขาย้อยฮะ
คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
สุดท้ายยังดีที่ตำรวจคุมสถานการณ์เอาไว้ได้นะ
การทำแผนจุดแรกเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
ตำรวจควบคุมตัวในเชิดไปที่ริมถนนเพชรเกษม
ตะบลหนองชุมพลอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรชบุรีก่อน
จุดนี้น่ะคือจุดที่ผู้ต้องหาขับรถ
ขับรถพ่วงมาจอดแล้วหลอกน้องจูนว่าน้ำมันหมด
ช่วยพาไปซื้อน้ำมันหน่อยจะให้ค่าจ้างหกร้อยบาท
น้องจูนเนี่ยชวนนางสาวแนนขี่รถจักรยานยนต์มาในเชิด
ให้นางสาวแนนรอที่รถพ่วงแล้วก็ขี่รถไปกับน้องจูน
พอไปถึงป่าริมห้วยหมู่หนึ่งตะบนหนองชุมพล
พยายามจะข่มขืนน้องจูนครับแต่น้องจูนขัดขืน
แล้วทิ้งศพที่หนองน้ำ จุดที่สองเป็นจุดที่นายเชิดขี่รถกลับมานะฮะมาที่รถพ่วง แล้วคราวนี้หลอกนางสาวแนนให้ขึ้นรถพ่วงไป
บอกจะพาไปเที่ยวอ้างว่าน้องจูนไปรออยู่แล้ว
ขับรถไปได้ห้าร้อยเมตรคุณผู้ชมฮะ
ก็ไปจอดริมถนนเพชรเกษมแล้วก็ก่อเหตุบังคับ
ข่มขืนบีบคอจนเสียชีวิตบนรถเป็นศพที่สองคุณผู้ชม
แล้วเอาศพไปทิ้งที่ป่าละเมาะริมทางรถไฟ
ในพื้นที่อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีนะฮะ
คุณผู้ชมจนถึงขนาดนี้ก็ยังไม่พบศพฮะ
จุดที่สามระหว่างนำตัวในเชิดไปชี้จุดที่ลงมือฆ่าน้องจูน
มีพ่อของนางสาวแนนที่ถือรูปนะครับคุณผู้ชมฮะ
กับญาติแล้วก็ชาวบ้านกว่าห้าสิบคน
ไปรอดูการทำแผนนี่ครับนี่คุณพ่อฮะ นะฮะ
โอ้โห คือจะเข้าไปรุมประชาธรรมให้ได้นะ
ก็พยายามจะสกัดเอาไว้สุดท้ายนะครับ
ก็เอาขึ้นรถตู้ออกไป
พันธบทเอกวรวัตรแค้มวง
ท่านผู้กำกับการสภเขาย้อยเปิดเผยว่า
คดีนี้มันเกิดขึ้นมาเกือบสิบห้าปีแล้ว
ทำให้ผู้ต้องหาจำจุดที่อ้างว่านำศพนางสาวแนนไปทิ้งไม่ได้

โอ้โหดูดูสายตาท่านสิโอ้โห

ผู้ต้องหายังเคยไปก่อเหตุข่มขืนผู้เสียหาย

เมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ปีเดียวกันนั่นแหละ
นะหลังจากนั้นก็นำตัวผู้ต้องหา
ส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีต่อไปครับคุณผู้ชม